อีกหนึ่งเรื่องมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาภาพรถของตนเองไปโพสต์ในโซเชียล
ซึ่งเขาไปจอดรถบนถนนสาธารณะแต่ว่าไปอยู่หน้าร้านขายแบตเตอรี่
แล้วเจ้าของร้านเอาน้ำมันเครื่องไปลาดใส่รถเขาเสียหาย
เจ้าของร้านอ้างว่าที่นี้ให้กับลูกค้าจอดเท่านั้น
แต่นี่คือถนนสาธารณะนะครับ แล้วรถเขาเสียหายแบบนี้ใคร เอาน้ำมันเครื่องไปราดมันกัดสีอะค่ะ ถูกต้องนะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาแชร์เรื่องราวเพราะว่าเธอนำรถไปจอดบนถนน
แล้วถูกเจ้าของร้านขายแบตเตอรี่ นำน้ำมันเครื่องกัดสีไปฉีดแล้วก็สาดใส่รถของเธอเสียหายครับ
เจ้าของร้านเขาอ้างว่าตรงที่เธอไปจอดรถ
เป็นหน้าร้านของเขาจุดที่เธอจอดนั้นสงวนให้
เฉพาะลูกค้าที่ไปซื้อของเท่านั้น

ถนนตรงนี้เนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะว่ารถของเธอนั้นเสียหายเกือบทั้งคัน
แต่ตำรวจกลับไม่รับแจ้งอ้างว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
เธอก็อ้าวนี่รถขนาดนี้ไม่พออีกเหรอ
เธอก็เลยนำเรื่องราวนี้ไปโพสต์ในโซเชียลแล้วกัน
แต่ถูกเจ้าของร้านโทรมาขู่ด้วยลบเดี๋ยวนี้นะ
อ้างว่าร้านเนี่ยเดือดร้อนซึ่งเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังสัตวแพทย์หญิงนันทการศรีผุย
ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์เปิดเผยว่า ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ลูกน้องของเธอนำรถยนต์ไปจอดบริเวณใกล้กับร้านขายแบตเตอรี่
ห่างจากร้านของเธอประมาณห้าสิบเมตร
ลูกน้องก็ไม่รู้ว่าหากนำรถไปจอดตรงนั้นเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้าง
กระทั่งผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงลูกน้องมาบอกว่า
ตอนนี้รถน่ะมีคนในร้านแบตเตอรี่ฉีดอะไรสักอย่างใส่ก็ไม่รู้นะครับ
เธอก็สอบถามไปยังเจ้าของร้านว่าทำอะไรกับรถของเธอ
ปรากฏว่าไม่สามารถตกลงกันได้
แบตเตอรี่เนี่ยนำน้ำมันเครื่องไปสาดใส่
จริงก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดนั้นไปลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนเอาไว้ก่อนนะครับ
ส่วนสาเหตุที่นำรถไปจอดตรงนั้นเพราะว่าวันที่เกิดเหตุ
หน้าร้านของเธอมีการซ่อมและทำกระเบื้องใหม่จึงไม่สามารถจอดที่ร้านของตนเองได้
ร้านของเขาก็คือเป็นโรงพยาบาลสำบายครับคุณผู้ชมก็เป็นโรงพยาบาลนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้จอดขวางทางเข้าออกของร้านขายแบตเตอรี่แต่อย่างใด
เพียงแต่ว่าไปจอดไว้หน้าบ้านที่เป็นกระจกเท่านั้นเนี่ยเขาถ่ายภาพเอาไว้นะครับ
โดยรถยนต์ของเธอนั้นอู่ซ่อมรถประเมินความเสียหายเบื้องต้น
เธอก็หวังว่าเจ้าของร้านแบตเตอรี่คนทำต้องรับผิดชอบนะครับ
ทีนี้ส่วนเจ้าของร้านแบตเตอรี่ที่ถูกกล่าวหา
ทีมข่าวก็ไปถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่ปฏิเสธไม่บอกไม่พูด
บอกแต่ว่าอยากเอาเรื่องใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอกันในศาลเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดเองตอนนั้นก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอยู่
ก็มีการสอบถามผู้เสียหายไปแล้วสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล
ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกไปสอบสวนต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับการจอดรถในพื้นที่สาธารณะนะครับ